เมนูมื้อกลางวันของเขาโหสุดล้ำจริงผมเนี่ยนะอยากจะไปกินด้วยเลยครับ
เป็นไงเป็นมื้อกลางวันที่อินเตอร์แนชนันมากเลย

แล้วก็มีซุปมิโซเหรอ ว้า ใช่
คือมีมากมายหลายสัญชาติในถาดเดียว
คุณผู้ชมฮะนี่ถือว่าเป็นมื้อกลางวันในฝันของเด็กหลายคนจริง

ถูกต้องฮะคือถ้าเป็นยุคผมสมัยผม

ถูกต้องแต่ที่โรงเรียนแห่งนี้จัดให้แบบเต็มคาราเบล
ให้กับน้องหนูได้ทานช่วงกลางวันกัน
สัญชาติอย่างที่บอกอาหารไทยญี่ปุ่นอาหารฝรั่ง

คือที่นี่นั่นก็คือโรงเรียนบ้านนาหลวง
อยู่ในตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี

แล้วเขาก็เปิดเผยเรื่องราวอาหารกลางวันของน้องหนู
ให้กับในโลกโซเชียลได้ติดตามกัน

คุณเมื่อกี้มีเมนูสปาเกตตี้
ใช่ไหมมันไม่ธรรมดานะจะบอกให้
มีมากมายหลายสัญชาติอย่างที่บอกจริง
คุณครูเด็กที่นี่แฮปปี้มาก

ขอให้เด็กชายชนะไปกินด้วยได้ไหมครับ
อยากไปเรียนอนุบาลปฐมใหม่เลย
แต่อย่างนี้น้องหนูและคุณครูเป็นแฟนรายการเรานะ
เขาจะส่งอาหารมาให้เราเหรอคะ เขาไม่ได้ส่งอาหาร
มาสนับสนุนอาหารกลางวันดีให้น้องหนูอย่างเนม

อันนี้อะไรไส้กรอกสักอย่างซอสซอสไงราดกับสปาเกตตี้ไง

อะเด็กๆกินอาหารอร่อยหลากหลายแบบนี้ก็เติบโตสมวัยร่างกายแข็งแรง